นี่เป็นกิจกรรมสำคัญเลยนะตอนเด็กทุกคน
ก็ถือไม้หน้าไปทำกับคงกับข้าวกันไป
ใช่แล้วก็นอนค้างอ้างแรมกับเพื่อนในป่านี่นะคะเป็นกิจกรรมของการผจญภัยนะคะ
มีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งเขาจะต้องมีฐานทาซานน้อยลอยเวหา
อาจารย์ก็จะต้องทดสอบอุปกรณ์กันก่อน
เป็นการโหนเชือกข้ามบ่อน้ำ
สรุปแล้วอาจารย์สำเร็จไหมสำหรับการทดสอบอุปกรณ์

จะ รวมไม้กำลังแก้เยอะดิ ทาซานน้อยลอยไปหา เอาเลยกูผมเอาเลย เอาเลย เอาเลยกูผมเอาเลย เล่เป็นควันตา ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย เอาเลยและเป็นควันตา
แลเป็นควันตาคือประมาณว่าให้ดูเป็นบุญตา

แล้วสุดท้ายมันไม่ลอยมันจมอะค่ะ
คำถามคือแล้วเด็กจะกล้าทำไหมอะ
เด็กก็ได้แต่มองตาปริบ
คุณครูท่านนี้ได้ยินเสียงเรียกแล้วนะคะ
ชื่อครูบุ๋มจากโรงเรียนตชดช่างกลปฐุมวันอนุสรสิบ
ที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้
ดังไปแล้วนะดังแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะคะ

คือที่มาเนี่ย
เป็นการสาธิต

ทาซานน้อยลอยเวหา

ผ่านบ่อน้ำจำลองนี่เป็นบ่อน้ำเล็กนะ

นี่เด็กทำได้นะคุณผู้ชม
ได้เห็นนะ ก็เด็กตัวน้อยไง

ทาซานน้อย ต้องให้คนน้อยไง
งั้นแสดงว่าคุณครูบุ๋มต้องไปตั้งฐานใหม่นะคะ

ลอยไปหาอะไรประมาณนั้นไปนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยมีการทดสอบไปผ่านนะ แต่พอถึงครูบุ๋มครูบุ๋มก็คือจะเห็นช่วงแรกๆเนี่ยครูบุ๋มพยายามดึงเชือกดูก่อน

ทดสอบดึงประมาณ สองถึงสาม ครั้ง

เพื่อนก็ส่งเสียงเชียร์จากนั้นครูบุ๋ม
กระโดดข้ามไปเลยนะคะแต่ว่าสุดท้าย
ไม่ข้ามค่ะจมลงไปแบบนี้

ครูเขาทดสอบสำเร็จเชือกมันปลอดภัย

แต่ว่าน่าจะเป็นลักษณะของการโหน

ที่ไม่สามารถเหนียวรั้งตัวเองในเชือกได้
แล้วก็ลงไปนอนอยู่ในเวหา

จำได้ไหม เยอะแยะแต่มันเป็นความสุข
สนุกสนุกสนุกนะฮะ